มาดูเรื่องการเดินทางก่อนแม้ว่า

แต่ว่าการเดินทางที่ถูกวางแผนเอาไว้แล้วนะครับ

มิตรภาพก็ยังคงเป็นมิตรภาพของทุกเทศกาลอยู่

สภาพการจราจรบนถนนมิตรภาพนะครับ
ในช่วงจังหวัดนครราชศรีมาเมื่อเย็น วานนี้เป็นยังไง โอ้ ค่ะ

ใช่ค่อยไปกัน
บรรยากาศก็คล้ายกับทุกปีนะ
อาจจะมีลดลงบ้างปกติเนี่ยโอ้โหการขยับของรถเนี่ยแทบจะเป็นศูนย์
นะฮะ ใช่ แต่นี่ก็ค่อยไปได้

กลางดงปากช่องครับปริมาณรถหนาแน่นอย่างต่อเนื่องเต็มทุกช่องการจราจรครับ
ตำรวจทางหลวงต้องเปิดช่องทางพิเศษเป็นระยะนะครับ
เพื่อระบายปริมาณรถหลายจุดเวลาเขาเปิดช่องทางพิเศษอย่าคิดว่าพิเศษเนี่ยแบบเนี้ย
คุณต้องระวังนะเพราะฝั่งนู้นมันมีรถสวนมา ใช่ค่ะ
ต้องระวังมากกว่าช่องทางปกตินะครับไม่ใช่เร็วอย่างเดียวนะฮะ
ช่วงปากช่องศรีคิ้วจังหวัดนครราชศรีมาอยากจะไปใช้สักครั้งหนึ่ง นะฮะอืม
ระยะทางประมาณสามสิบหกกิโลเมตรครับ

รับเทศกาลสงกรานในปีนี้นะพบว่ามีรถยนต์ขึ้นมาใช้บริการอย่างต่อเนื่องนะครับ
ในช่วงเดียวกันได้เป็นอย่างดีเลยนะครับ
แต่ยังไงก็ตามเรื่องของความเร็วอะไรก็เบาได้เบานะเทศกาลนะ
แล้วช่วงนี้ฝนตกด้วยถนนลื่นเนี่ยนะคะ
อะจากโคราชขยับไปดูที่กาลสินกันหน่อยค่ะ
ปรากฏว่านักข่าวของเราลงพื้นที่ไปตรวจสอบนะคะ

เงียบเหงาค่ะคุณผู้ชม
รถบัตรโดยสารจากกรุงเทพแล้วก็ตาม ต่างจังหวัดอื่น
ที่จะมากาลสินเนี่ยโอ้โหแทบจะไม่มีเลยค่ะ

บางตาแบบนี้นะคะแน่นอนว่าสาเหตุส่วนใหญ่เนี่ย
คาดกันว่ารถมันชื่อว่าอะไรคะ
รถโดยสารสาธารณะแปลว่าใครก็มาใช้ได้
พอมันมีคำว่าสาธารณะทุกคนก็กลัวไง
ก็อาจจะหลบเลี่ยงไปใช้รถส่วนตัว
ก็เลยทำให้บรรยากาศของการใช้รถโดยสารต่าง
เงียบเหงาลงนะคะแล้วก็ตอนนี้เนี่ย
หลายคนก็ยังคงเรื่องของกังวล
การแพร่ระบาดของโรคโควิดสิบเก้าด้วยนะคะ
ใช่ครับแต่ว่าที่เกาะช้างมันไม่ได้เงียบแบบนี้นะปุ้ย
ที่เกาะช้างคนเยอะมากใช่คนเยอะเนี่ย
ยาวเหยียดกว่าจะได้ลงเรือข้ามฝาก

พอมีรถส่วนตัวก็จะขับไปที่ที่รถจะไปถึง
อย่างเกาะช้างเองเนี่ยที่ตราดคึกคักเพราะว่าคน
เข้าไปยังเกาะช้างให้เร็วที่สุดเพราะว่าตอนนี้อากาศมันก็ก็ร้อนด้วย

จากการสอบถามนายกสมาคมธุรกิจท่องเที่ยวจังหวัดตราดบอกว่า
แม้ว่ารถยนต์มาเกาะช้างเยอะแต่ภาพรวมเนี่ย
ภาพรวมการท่องเที่ยวที่เกาะช้างสงกรานวันแรกเนี่ย
ยังน้อยกว่าทุกวันหยุดยาวที่ผ่านมานะฮะ
แต่ว่าผู้ประกอบการเองก็เตรียมพร้อมครับที่จะให้บริการนักท่องเที่ยวนะฮะ
แล้วก็ทุกที่ในเกาะช้างเขาก็พยายามที่จะวางมาตรการ
เรื่องของป้องกันโควิดสิบเก้าอย่างเข้มงวดนะครับ
ไม่ให้กลับมาแล้วก็อย่างที่พี่เบิร์ตบอกตอนต้นรายการว่า
เดี๋ยวกลับมาจะต้องมาทนทุกข์กันอีกนะ
ขณะที่จุดบริการประชาชนป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนอำเภอท่าศาลาจังหวัดนครศรีธรรมราช
จุดบริการนี้นะครับนอกจากอาสาสมัครแล้วก็ตำรวจจราจรแล้ว

จำได้ จ่าเฉยที่เรารู้จักอะเป็นหุ่นใช่ไหมล่ะ
แต่จ่าเฉยที่นี่นะครับไม่ใช่หุ่นนิ่งแต่เป็นตำรวจจริงฮะ
ที่แต่งตัวนะครับเป็นจ่าเฉยเห็นคนทำผิดกฎจราจรที่ไหนแล้วก็จ่าเฉยบอกจะไม่อยู่เฉยแล้วล่ะ
จะเดินมาตักเตือนนิดนึงโดยเฉพาะปัญหาหลักในพื้นที่ตอนนี้คือ
คนขี่มอเตอร์ไซค์ไม่สวมหมวกกันน็อกนะครับไม่ได้นะฮะสวมหมวกกันน็อกกันหน่อยนะครับ
อุบัติเหตุเรื่องของมอเตอร์ไซค์ยังสูงที่สุดนะครับสำหรับคนที่รับหน้าที่เป็นจ่าเฉย
คือดาบตำรวจสมพรรักดีนะครับท่านเป็นตำรวจจราจรสพท่าสารานี่ไง
ขาวแบบนี้ นะฮะจะเฉยจ่าอย่าออกมาตอนคืนนะ
ที่ผ่านมามีทั้งประชาชนที่ปฏิบัติถูกกฎจราจรแล้วก็ทำผิดกฎจราจรนะครับ
ทำให้เกิดอุบัติเหตุจำนวนมากเลยจึงอยากจะรณรงค์ให้ ผ่านรูปลักษณ์ของจ่าเฉยเนี่ยนะครับ
ผิดกฎจราจรหน่อยจ่าเฉยพูดได้นะครับฟังเสียงจ่าเฉยเลยฮะ รับบทเป็นจ่าเฉย เพราะว่าเนื่องจากว่าจ่าเฉยเนี่ยอยู่เฉยนานแล้วตามตรงสี่แยก
แต่ว่าอยู่เฉยก็จริงแต่จะเฉยเนี่ย จะเห็นประชาชนขี่รถ
บางครั้งก็ไม่ใส่หมวกบางครั้งก็รถไม่เรียบร้อย
มันก็กลับเร็ว ตอนนี้ก็จะเฉยเลยเกิดไอเดียว่า
จ่าเฉยฟื้นคืนชีพเพื่อต้องการมาช่วยลดปัญหาอุบัติเหตุ
ต้องการให้ประชาชนใส่หมวกปฏิบัติตามกฎจราจรให้เรียบร้อย
รถป้องกันเหตุโดยเฉพาะช่วงเทศกาล
จะเอาอะไรทาหน้าเนี่ยฮะดินสอพองป่ะเนี่ย
ดินสอพองหรือเปล่าเข้ากับเทศกาล เออเทศกาลสงกรานต์ไงระวังคันนะรีบล้าง

รถทัวร์บางคนก็ไม่อยากขับรถก็ใช้บริการเครื่องบิน
ครับ นะฮะคือตอนนี้เนี่ยมีเที่ยวบินในประเทศ
ให้บริการมากกว่าสามร้อยเที่ยวบินที่สุวรรณภูมินะฮะก็ได้มีการประกาศ
รักษามาตรการนะเข้าไปก็ต้องสวมใส่หน้ากากอนา
ผู้โดยสารก็ต้องเผื่อเวลาครับในการเดินทางกันด้วยเพราะว่า
ต้องมีการคัดกรองผู้โดยสารทุกคนก่อนขึ้นเครื่องเพื่อความ